คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องที่ต้องเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
แม้ว่าคุณจะเป็นคนท้องที่ก็ตามคุณจะคุ้นชินเส้นทางก็ตาม

เพราะว่าตรงนี้มันยังมีรถคันอื่นที่เป็นรถนักท่องเที่ยว
เขาขับในเส้นทางนี้ด้วยที่ภูทับเบิกครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถกันก่อนเลยนะฮะ ว่าแล้ว ห้าวจริง เห็นไหม
คัน พากัน ทำไมอะ พากันแย่งกันไง นี่คันหลังเขาบอกว่าแล้วเห็นมันแซงไปแบบนั้น
แล้วเป็นทางลงเขาเป็นทางโค้งแล้วก็เป็นเส้นทึบ

มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร
ท้ายที่สุดเกิดอุบัติเหตุจริงด้วยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบนภูทับเบิก
ตำบลบ้านเนินอำเภอหลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือ

สภาพรถหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังเสียหายยับเยิน

แต่ในรถไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานรถยกมาดึงรถขึ้นจากข้างทางนะครับ
สภาพรถพอดึงขึ้นมาได้แล้วก็พบว่าหลังคาฝั่งซ้ายยุบ

ส่วนคนขับรถเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งบนภูทับเบิก

แต่ว่าจริงเป็นคนในท้องถิ่นแหละคุณ

ขับรถขับราเส้นทางนี้เป็นประจำแหม
แต่แบบคงคิดว่าตัวเองคุ้นชินเส้นทางไงคุณ
แล้วก็แซงทางโค้งแซงเส้นทึบอะไรนะครับ
จากการสอบถามทราบว่าคนขับรถคันเกิดเหตุนี้
ขับรถออกมาจากรีสอร์ทเพื่อเดินทางกลับบ้าน
ซึ่งอยู่ที่บ้านน้ำเพียงดินตำบลบ้านเนิน
ห่างจากรีสอร์ทไปประมาณสิบกิโลเมตร
ระหว่างขับมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ลักษณะเหมือนล้อหลังสะบัดทำให้รถเสียหลัก

ตัวคนขับเองบอกว่าพยายามบังคับพวงมาลัยแล้ว

ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทาง
ซึ่งเป็นร่องน้ำแล้วก็นี่หงายท้องแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนคนขับก็พยายามคลานออกมาจากซากรถ

จุดที่รถตกลงไปเขาบอกเหลืออีกห้าเมตรเท่านั้นเอง

หรือเสียชีวิตก็อาจจะเป็นได้

ที่เขาลงไปช่วย กู้ภัยนะฮะ ค่ะดีค่ะค่ะ
เป็นคนในพื้นที่เราเองคนในพื้นที่เรานะครับอ๋อครับ

อะไรอยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวไหมครับที่มาเที่ยวตอนนี้
ก็ฝากเตือนให้ครับควรระมัดระวัง
แล้วก็อย่าจี้ตูดเขาเยอะ สักสองวาก็พอ นี่ฮะ
ตามคลิปคือคันแรกไปหงายท้องแบบนี้แล้ว

คันหลังก็ไปชนท้ายรถนักท่องเที่ยวอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ก็คงได้รับความเสียหายก็ต้องเรียกประกงประกันมานี่
กล้องจากอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นกล้องท้ายนะครับ
ก็เห็นสองคันนี้โอ้โหทำไมแซงทางลงเขาแซงตามเส้นทึบ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เห็นนี่นะครับ
เขาบอกโหขนาดเป็นคนในพื้นที่นะคุณยังขับรถแบบนี้เลย
แล้วคุณจะไปเตือนคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาขับรถมาได้ยังไง
ให้นักท่องเที่ยวขับรถระวังหน่อยอย่ามาแข่งกันบนเส้นทางภูทับเบิกอะไรอย่างนี้
แต่ตัวเองแหละทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
นี่เขามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมากมายนะฮะ
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันนะครับ
คลิปที่ให้ดูก็นี่แหละค่ะความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้
ประมาทซ้ำซ้อนมากเลยนะคะตั้งแต่ว่าเป็นคนในพื้นที่
คิดว่าชินเส้นทางแล้วไปแซงทางทึบแล้วทางลงเขาด้วย